อีกหนึ่งเหตุการณ์เสพยาแล้วคลั่งเหมือนกันเลยนะคะ
แต่ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมรู้จักยาเสพติดชื่อนี้ไหม
เคนมผงเหรอ เขาบอกเป็นยาเสพติดประเภทใหม่ค่ะ
ไม่ใช่ยาเคตามีนที่เรารู้จักกันนะ

แล้วเสพยาแล้วก็คลั่งอารวาส
ทำลายข้าวของที่บ้านครอบครัวเอาไม่อยู่แม่เอาไม่อยู่
ต้องแจ้งกู้ภัยมาเจรจาค่ะลองคุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนนะคะ
ผมยืมรถพ่อมาเนี่ยมันงก เนี่ยมันงก ใคร
แล้วมึงไม่ให้มันเลี้ยง หน้าลูกหนูไม่ใช่อย่างนี้อะ
ใจว่าหน้าลูกไม่ใช่อย่างนี้ เข้าไปคุยกับน้อง หน้าลูกหนูไม่ใช่อย่างนี้
ตอนตายรับไม่ได้
นี่คุณแม่นะครับคือ
เพราะว่าลูกไปเสพยานะครับแล้วก็อารวาสทั้งวันตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ

ของในบ้านคือก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนเขาคนในครอบครัวแล้วก็แม่พยายามจะห้ามแล้วแต่เอาไม่อยู่จริงจริงค่ะแล้วก็แม่เนี่ยร้องผมร้องไห้เลยพอเห็นสภาพลูกชายบอกแม่รับไม่ได้นี่ไม่ใช่ลูกชายที่แม่รู้จักแล้วก็บอกด้วยว่าลูกแม่เนี่ยไปเสพเคลมผงคือเราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านหลังเ
แต่ว่าแฟนของลูกชายอะโทรมาหาเธอบอกว่าอยู่ๆเนี่ยลูกเธอก็มีอาการคลุ้มคลั่งเอาไม้ไปฟาดรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ในบ้านแล้วก็ไปฟาดโน้ตบุ๊กที่วางอยู่บนโต๊ะทำลายข้าวของภายในบ้านหมดเลยตอนนั้นทุกคนภายในบ้านพยายามช่วยกันห้ามแล้วแต่สู้แรงไม่ไหวเอาไม่อยู่จริงๆแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยลูกชายก็มีอาการสงบลงเองแม่บอกแม่
ที่ผ่านมาแม่บอกลูกแม่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลยนะ
โชคดีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยเกลี้ยกล่อมไม่ให้มันเกิดเหตุบานปลายหรือว่ารุนแรงขึ้นได้
หลังจากนี้แม่บอกแม่ก็จะดูแลลูกอย่างใกล้ชิด
แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยเข้าปราบปรามไอ้พวกคนขายยา
ค้ายายาเสพติดอะไรเหล่านี้ด้วย เขาโซมอะ หยาบ แล้วแม่พูดอะไรไม่เชื่อปกติแม่พูดอะไร เขาจะเงียบเฉยอันนี้เถียง แล้วเป็นคนเรียบร้อยกับ
คนพูดมาก แล้วก็หน้าเขาก็ไม่ใช่หน้าลูกเราเลยอะลูกพูดจาเพราะเขาจะจะอยู่แต่บ้าน อยากให้ปราบอะ

ถ้าใครไม่เป็นหัวอกแม่เนอะไม่รู้หรอก
เราได้คุยกับแฟนสาวของผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ
บอกว่าทันทีที่เห็นอาการคลุ้มคลั่งของแฟนนุ่มตกใจมาก

ก็นึกว่าไม่พอใจแบบน้อยใจเรื่องนั้นแล้วก็เลยอารวาส

อีกฝ่ายก็ตอบกลับมาว่าไม่ได้ทำอะไรนี่

ตอนแรกตอนที่ถูกจับไปที่สพเขาบอกว่าเขาจำอะไรไม่ได้
แต่พอเมื่อเช้าจำทุกอย่างได้แล้ว
ยอมรับบอกว่าเพื่อนรุ่นพี่คนนึงที่ไม่สนิทกันอะ
เอาสารเสพติดมาให้ลองเรียกว่าเคนมผง

เขาบอกกับแฟนเขาแล้วแฟนเขามาเล่าให้เราฟังครับ
ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยไม่เคยเลย ไม่เคย

คือเขาจะทำงานทำหน้าที่ของเขาตลอด
แต่พอมาเมื่อวานเนี้ยเพื่อนเขาอะ

คือปกติเขาไม่เคยเป็นแบบนี้เลย
พอรู้รู้ข่าวก็เลยมาหาเขาแล้วก็เจอสภาพเขาแบบนี้
ถามค่ะเขาก็บอกว่าเขาตั้งสติตัวเองไม่อยู่

ลองไปทำความรู้จักสารเสพติดชื่อใหม่นี้กันหน่อย

เราได้คุยกับนายเอกพบเหลืองประเสริฐนะคะ
ผู้ช่วยสอสอเขตสายไหมอยู่ในเหตุการณ์พอดี

ตอนที่ได้รับแจ้งให้ไประงับเหตุนะคะ
เขาบอกว่าตอนไปถึงเนี่ยเห็นว่า

ติดอยู่เลยเขาบอกว่าเขาซื้อยาเคมาจากพ่อค้ารายย่อยในราคาที่ไม่แพงมากไอ้ยาแบบใหม่เคนมผงเนี่ย มันน่ากลัวมากนะเพราะมันประกอบไปด้วยยาเสพติดหลายชนิดรวมกัน
คือเอาเฮโรอีน
แล้วก็ดัดแปลงคืออาจจะบดหรืออาจจะป่นหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ให้มันกลายเป็นผงแบบละเอียดละเอียดคล้ายกับนงผมค่ะ
เขาก็เลยเรียกกันว่าเป็นเคนมผง
ซึ่งมีผู้ปกครองร้องเรียนเข้ามาหลายคนแล้วนะคะว่า
ลูกหลานเสพเข้าไปมีอาการลักษณะแบบนี้เลย
บางรายนะร่างกายรับไม่ไหวเสพเข้าไปปุ๊บสลบเลยนะคะ
ส่วนบางรายเสพไปปุ๊บเหม่อลอยติดต่อกันไปสามวันสี่วัน
แล้วก็มีอาการเกิดภาพหลอนร่วมด้วย

เจอวัยรุ่นอาการลักษณะแบบนี้สิบกว่าคนแล้วนะคะ
ส่วนเบาะแสรู้มาว่าพ่อค้าที่เอาสารเสพติดนี้มาจำหน่ายเป็นคนนอกพื้นที่
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการตรวจจับหน่อย
สอบถามเด็กหลายคนที่เป็นเพื่อนกับทางเคสเมื่อคืนนี้
เขาก็บอกว่า เนื่องจากว่า เหมือนกับว่าตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย
ยายาเสพติดเนี่ยที่เรียกกันว่ายาเคหรือคาลิปโซอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ
มันขาดตลาดคือหาซื้อกันไม่ได้ในกลุ่มของพวกเขานะครับ
ทีนี้อยู่ก็มียาเสพติดชนิดนี้เข้ามาบอกว่าลักษณะเหมือนกันเลย
มีคุณสมบัติคล้ายกับยาเสพติด แบบชนิดนี้
แต่พอเขาไปดมเนี่ยไอ้ยาเสพติดนี้มันใช้วิธีการดมเหมือนยานัดนะครับ

พอดมเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ล่วงเลยหมดสติ
บางรายเนี่ยถึงกลับไปที่โรงพยาบาลศรีธัญญาก็มี

ขณะคือไม่รู้สติเลยอย่างนี้ครับ

กลัวจริงคือถ้าลองฟังชื่อที่เขาเอามาผสมกันอะ
ทั้งยานอนหลับกดประสาทถูกไหมคะ
เฮโรอีนไอซ์กระตุ้นประสาท
แล้วมันไปรวมกันแล้วมันจะยังไงอะ

เขาบอกว่าใช้คือวิธีเสพคือใช้การสูดเข้าไป
โคเคนอะไรแบบนั้น เพราะป่นเป็นผงไง โอ้แล้วบางที
พ่อแม่ผู้ปกครองเห็นลูกลูกหลานมีผงผงอะไรอยู่เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ไหม แป้งหรือเปล่าอะไรมัน
มันก็ไม่รู้จริงลักษณะแบบนี้นะคะ
ซึ่งรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
หรือว่าอาจารย์ออสเนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
ปัจจุบันนี้เนี่ยผู้เสพยาเสพติดนิยมเอาสารเสพติดหลายชนิดมาผสมกัน
เคตามีนเฮโรอีนไอซ์แล้วก็ยานอนหลับหรือว่าโรเซ่นี่แหละ
พอเอาสี่ชนิดมาผสมกันเนี่ยฤทธิ์มันจะรุนแรงมากขึ้น
เกิดทั้งอาการหลอนทั้งหมดสติแล้วก็บีบหัวใจด้วย
ใครที่เสพเกินขนาดก็คือเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็เกิด การ สลบอย่างฉับพลันค่อนข้างสูง
แล้วก็มีการกด การหายใจด้วย
เพราะฉะนั้น คนที่เสพเกินขนาดเนี่ย
อันนี้ก็ต้องฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงนะคนที่มีอำนาจหรือใครก็ตามที่ต้องจัดการเรื่องนี้คือต้องจัดการให้เด็ดขาดจริง
คือมันไม่ใช่มีแค่ยาบ้าเท่านั้นนะ หลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินนะครับ ใช่ค่ะอืม